มันมานาน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะพิว

ให้เยอะ ให้เยอะแล้ว

ว่าหนึ่งคนก็ยังตัวเล็กอยู่เลยเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะพี่โย

อุ้ย ตดซะแล้ว
ทำไมมายูตดอะ เดี๋ยวมาดูข่าวแรกกันนะคะพี่มายู

ข่าวของดาราพิธีกรชื่อดังคุณม้าออนภา

ที่ไปที่กองปราบปรามมาเมื่อวันเสาร์
แล้วก็ได้รับการสอบสวนจากกองปราบปราม
เขาสอบสวนคุณม้านะฮะถึงสองชั่วโมงเราหันมา

ขอบคุณมากค่ะ ข

ดูความสวยงามของวันนั้นก่อน ไปดูความสวย
เดินทางไปถึงกองปราบ
โอ้โห ถือแก้วถือกาแฟร้านดัง

เขาสงสารดิฉันมากเห็นดิฉันมาคนเดียวไง
แล้วโดนลุมขนาดนี้เขาก็เลยไปเป็นเพื่อนใช่ค่ะป้าเองลูก

นี่คือห้องสอบสวนเขาก็ให้ถ่ายทำแต่ไม่ได้เข้าไปถ่ายเอาเสียง

ขอบคุณมากค่ะ ก็ไม่เคยไม่ได้ให้ความร่วมมือ นะให้ความร่วมมือ ตลอด ค่ะคุณพี่คะ เขาบอกว่าพี่บอกว่ารับรับจ้างรีวิวจริงนะฮะแล้วก็มีคนประสานงานมาครั้งหนึ่งอันนี้ก็ตามที่เขาว่ากันไปแล้วก็รีวิวภายในราคาเท่านี้ระยะเวลานี้ตาม นั้นแล้วพี่ก็บอกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้ใช้จริง ค่ะ ก็ก็ก็ถามใช่ไหมฮะแต่ เอ่อ ตำรวจก็ถามนะคะ ตอนที่ตอนที่ให้ปากคำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ออกมาเนี่ยนักข่าวก็ถามเราก็บอกว่าอ๋อ ไม่ได้ไม่ ได้ทดลองใช้ก่อน ค่ะ

รีวิวตามที่ก็ไม่เคยใช้ไม่เคยใช้จริง อืมเนี่ยนะคือแต่แต่จริงแล้วอะ
ผมเองมีนั่นนิดนึงคือคือเวลาที่นักแสดงไปอย่างเงี้ยบางทีชอบเขียนกันว่าอะไรรู้ไหม
เขียนหรือให้ข่าวว่ามอบตัว

ก่อนหน้านี้ที่เขาเข้าไปก่อนเนี่ยเพราะว่ามีข่าว
แต่ของพี่ม้าไม่รู้ว่าต้องเข้าไป

คืออย่างนี้ค่ะตั้งแต่แรกเลยก็มีข่าวออกมา
ใช่ไหมว่ามีดิฉันอยู่ในหนึ่งในเจ็ดหนึ่งในเก้าอะไรเงี้ยที่ที่จะต้องไปมอบที่จะต้องไม่ใช่มอบตัวค่ะ
ที่จะต้องไปให้ปากคำเป็นพยาน ให้ความร่วมมือเป็นพยาน
เสร็จแล้วเนี่ยดิฉันก็แบบว่าอ๋อเห็นในข่าวแล้วก็พอจะต้องไปวันที่ไปวันจันทร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
ผลปรากฏว่าดิฉันก็รออยู่เนี่ยนะก็ ไม่เห็นมี อะไรเกิดขึ้นไม่เห็นมีอะไรใครเรียกไม่เห็นมีอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ไม่มีใครเรียก
จนกระทั่งวันจันทร์จนกระทั่งเลยไปดิฉันก็ ฉันก็ ภาวะพะวงนะ ดิฉันก็ถามว่าตกลงฉันต้องทำยังไง ห้า วัน เออเออ
ถามผู้ใหญ่ถามใครต่อใครหมดเลยผู้ใหญ่สูงสุดก็ถามเขาก็บอกบอกว่าถ้าไม่มีหมายมาหรือว่าไม่มีการติดต่อมาก็ไม่ต้องไป
ดิฉันก็ไม่ไปแต่ในขณะที่ดิฉันไม่ไปตามที่ข่าวออกนะไม่ได้หมายความว่าไปตามหมายออกนะ ไม่ได้ไปตามข่าวออก อืม
ข่าวก็บอกมาบอกว่าดิฉันเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด หนีอย่างนี้ก็จะโดนจับนั่น
พอดิฉันเนี่ยถามไปจนกระทั่งในในที่สุดวันหนึ่งคือวันศุกร์
ทางบ้านนู้นเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปมาบอกว่ามีหมายมาแล้ว

บ้านแม่บ้านดิฉันบ้านที่คลองกลุ่ม
ฉันก็บอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยให้รีบบอกทันที

พอถ่ายรูปปั๊บดิฉันก็ขยายดูปุ๊บ

บอกว่าเห็นบอกว่าจะให้นัดหมายใช่ไหมคะกับกับ
กับเนี่ยคุณจำชื่อไม่ได้แล้ววีระยะ

ก็แล้วแต่คุณม้าครับนัดมาได้เลยว่าว่าว่างเมื่อไหร่
บอกเหรอคะบอกว่าเอ๊ะแต่เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ

สามารถจะแจ้งความหรือจะทำอะไรก็

เพราะว่าจะมีตำรวจอยู่รับแจ้งอยู่ตลอดเวลา

ดิฉันก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเป็นพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกัน

ก็บอกว่ากรอบเป็นพรุ่งนี้สักประมาณ

คงรู้ล่วงหน้าดิฉันไม่ได้แจ้งอะไรเด็ดทั้งสิ้นค่ะ
ดิฉันก็คิดว่าเงียบแล้วฉันบอกให้ไปที่ไหนคะ

ไปตรงที่ตรงเซ็นเทอร์เวิร์ใช่ไหมคะ

อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าวตรงนั้นนะคะ

ดิฉันก็ไม่ได้พูดกับนักข่าวนักข่าวก็ไม่รู้เรื่องแต่

จนตำรวจ เขา ก็มีอยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าไงรู้ป่ะ ตำรวจมา ตำรวจพอฉันเข้าไปอยู่ในในในห้องห้องพักก่อนนะพักรับรองตำรวจว่า อ๋อเขามีมีอยู่แล้ว นักข่าวต้องรู้อยู่แล้ว นักข่าว สายกองปราบอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไหมสายตำรวจ อ่า

ม้าดารามานะนักข่าวแค่สามสี่คนเองพอคุณม้า
พี่ม้าถามหน่อยตอนพอเข้าไปนั่งคุยไป

รับรีวิวใช่ไหม รู้จักยังไง

รู้จักกับทางเจ้าของไหม

ราคาเท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลาขนาดไหนอะไรอย่างนี้

จริงแล้วที่ฉันอยู่ก็น่าจะสองชั่วโมงจริง

ที่ไปตลาดดอนเมืองนะ วิราชัยทรงเมตตา

รอไปจนกระทั่งท่านโทรมาก็เลยบอกว่า
ไม่มาแล้วเพราะว่าทางดอนเมืองยังไม่เรียบร้อย

เป็นการแบบว่าถามนู่นนี่

เพราะว่ามันจะต้องมีการพิมพ์
ให้การอะไรอย่างนี้อยู่เป็นตั้งสี่ชุด
ไม่ได้เป็นคนทำอะไรผิดอะไรทั้งสิ้นคือดิฉันเนี่ยเป็นคือเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
คนที่ทำรีวิวอย่างนี้ทั้งหมดห้าสิบหกคนเนี่ยผิดไหม
เขาบอกอย่างนี้คือมีความผิดแต่มันเป็นความผิดนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าผิดแบบว่าบอกว่าเอ่อเอ่อเอ่อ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
ก็มีปรับห้าพันเข้าใจคำนี้ไหม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นความผิดที่ไม่ได้เจตนา
ดังนั้นที่ผมจะต้องแบบว่าเรียกมาทั้งหมด
ก็คือว่าต้องการที่จะให้มาเป็นพยาน
ว่าเป็นอย่างไรทำอะไรกันบ้าง
แล้วเดี๋ยวกำลังจะไล่เรียกเรียกเรียกเรียกเรียกเรียกเรียกไปอีกเรื่อย
จนกระทั่งครบห้าสิบหกคน นะ ห้าสิบหกคน หมดวงการเลย จริงๆก็ต้องรอดูกันต่อ อ่าฮะไม่หรอกแต่จริงๆแล้วเท่าเท่าที่ทราบมานะครับที่ที่ฟังมา มีนางเอกไปอีกเต็มเลยนะ

จริงแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ เจตนาคือไม่ได้เจตนากันนะฮะคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วตัว
แสดงเองหรือดาราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหยื่อเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าดารารู้ว่านี่คืออย.อืม ปลอมแล้วยัง รู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดแล้วยังทำอันเนี้ยเข้าข่ายสนับสนุน และยังจะทำนี่สิ เป็นดิฉันเองฉันก็ไม่ทำแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยข่าวออกมาเนี่ย
ตอนที่ช่วงออกมาว่าดิฉันเนี่ยไม่ไม่ไม่ไปตามนัดหมายแล้วก็หนีอย่างนี้เนี่ยไม่ให้ความร่วมมืออย่างนี้ก็จะต้องแบบว่าโดนจับ

ซึ่งอันนี้มีคุณบุ๋มปนัดดาไปเขียนเอาไว้ในคนดังนั่งเขียนของเว็บไทยรัฐ
ของของไทยรัฐเนี่ยแหละฮะเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง
คือในนี้เนี่ยนะฮะเขียนบอกว่าจากนี้ไปดาราและคนดัง
จะต้องระมัดระวังและตรวจสอบให้มากขึ้น
และควรตั้งทีมตรวจสอบ

การพูดในในเขียนเอาไว้นะ คือเรื่องนี้คือเล็ดลอดกฎหมายมาเอาบอกตรงคือเขาคงไม่นึกหรอกว่าคนจะกล้าปลอมอย.นี่พูดจริงนะ มันเรื่องใหญ่มากนะ อืมอืม ดิฉันอยากจะพูดสองเรื่องนะ อันเรื่องที่หนึ่งก่อนนั่นก็คือว่า
ข่าวที่มันออกมาจนกระทั่งแบบว่าน่ากลัวอย่างนี้นะแล้วคุณแม่ดิฉันเนี่ยก็เสพข่าวอยู่
แล้วเหมือนกันทุกวัน คุณรู้ไหมแม่ดิฉันช็อกเลย อายุ เก้าสิบสาม ดิฉันสงสารมากเลย แล้วเขาก็พยายามโทรมาหาดิฉันว่าเป็นยังไง เกิดอะไร
ขึ้นทำไมเป็นอย่างนี้แล้วลูกเธอรู้ไหมเมื่อวานดิฉันไปหาแม่หลังจากที่ฉันไปไป

วันรุ่งขึ้นฉันก็กลับไปหาแม่

บอกแก ตกใจว่าลูกถูกจับเนี่ยเหรอ

ซึ่งมันแบบว่าไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรงแบบนั้น
แล้วตอนนี้เราก็จะต้องอธิบายคนแก่
ให้ให้เขาเก้าสิบสามให้ฟังว่า

เรื่องที่สองเรียนบอกเลยนะ

คือเราเนี่ยได้ปล่อยประละเลยเนี่ย

จนกระทั่งกินไปทั่วทั้งร่าง

เราไม่เคยระมัดระวังที่จะแบบว่า

หรือว่ามีวิธีการป้องกันดูแลกันมาก่อน
แล้วเราก็ปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยมา
เลื่อยมานานมากเลยในบ้านเรา

มันก็ลุกลามไปทั่วทั้งร่างกาย
วันวันหนึ่งก็จะลุกขึ้นมา
ปฏิรูปร่างกายใหม่เนี่ย
ให้มันสะอาดสะอ้านเนี่ยมันก็ยาก

เพื่อจะไปแก้ตรงแถวประตูน้ำ
ต่อไปก็เห็นบอกว่าจะไปที่ไต
ตรงแถวอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย

คือไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่า

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ
ได้มีการไลฟ์นะฮะผ่านแฟนเพจของ เฟซบุ๊ก นะฮะของชมรม

ที่นายอัจฉริยะอ้างนะครับบอกว่าน่าจะเป็นเสียงคล้ายกับในแผน
หรือว่านายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมนะฮะ
แล้วอีกคนนึงคือครูปีชาไข้ครวนนะครับ
ซึ่งกำลังพูดคุยกันอยู่ถึงเรื่องราวของหวยสามสิบล้านบาทเนี่ย
ความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นาทีนะคุณผู้ชมครับ
เมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะฮะ
โดยเนื้อหาในคลิปเนี่ยคล้ายกับว่าทั้งสองคนเนี่ยวางแผนนะฮะ
แล้วก็เป็นการวางแผนล่วงหน้า

หากลอตเตอรี่ชุดห้าใบเงินรางวัลสามสิบล้านไม่ใช่ของตนเอง
ทนายความซึ่งเป็นมือหนึ่งของเมืองกาล

พยานหลักฐานทำให้เชื่อว่าตนเองนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถ้าไม่ใช่จริงก็ต้องกราบขอโทษเข้าไป

คนขายยืนยันว่าเป็นของอาจารย์ร้อยเปอร์เซ็น

พี่เห็นแค่สามตัวจำไม่ครบหกตัว
แต่คนขายเนี่ยบอกว่าหนูจะสงสารอาจารย์
ฟ้องร้องนะหนูจะช่วยอาจารย์จนถึงที่สุดเลยเพราะเป็นลูกค้าพิเศษ
ยี่ปั๊วเนี่ยมีต้นคั่วยืนยันอยู่แล้ว
ไม่ได้ขายหน้าแผงล็อกเอาไว้ให้อาจารย์แต่อาจารย์เนี่ยไม่แน่ใจ
นะฮะแล้วก็บอกไปว่าเป็นไปได้เหรอที่ไม่มีลอตเตอรี่ที่บ้าน
อันนี้แม่ค้าเขาถามกลับมานะฮะเขาบอกว่าทางทางอาจารย์ก็บอกว่า
รู้แค่ว่ามีเจ็ดสองหกแต่ไม่รู้ว่าเลขหน้าคือเลขอะไรนะฮะ
ถ้าติดคุกก็ไม่ใช่เพราะตนเองแต่เป็นเพราะคนขาย
ขอร้องอย่าฟ้องกลับกันเลยนะเพราะไม่มีเจตนา
แค่อยากจะรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่านะครับ
เนี่ยนะฮะอันนี้คือเป็นคลิปแบบสั้นที่ที่พูดให้ฟังแต่จริง

ทีนี้ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อวันที่เจ็ดนะครับ
นายปีชาก็ได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าคลิปดังกล่าวนั้นน่าจะเป็นการตัดต่อ
ตนขอปฏิเสธคลิปดังกล่าวแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยตนอยู่บ้านแม่

แล้วก็จะนัดให้สื่อสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ

ผมขอปฏิเสธเรื่องทั้งหมดรอให้สารตัดสินออกมาก่อนดีกว่า

บอกว่าจริงแล้วเนี่ยอะไรเป็นของจริงของแท้

ขอให้สังคมอดใจรออีกไม่นานนะครับ

ส่วนเรื่องคลิปที่ทางทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะ

แต่ว่าล่าสุดในแผนเองนะฮะก็ได้มีการออกมาปฏิเสธแล้ว
ว่าเสียงในคลิปนั้นไม่ใช่เสียงของตนเองนะครับ

และมีโอกาสเจอกันเนี่ยหลังเรียกไปเป็นพยาน

แต่ว่าไม่เคยคุยกันเกินห้านาที
เช่นเดียวกับทนายความของในแผนก็ยืนยันนะฮะว่า

เสียงเสียงในแผนนะผม

แต่ว่าเสียงครูปีชาก็คล้ายเหมือนกัน
ไม่รู้พูดกับใคร เหรอ

ให้กลายเป็นการพูดว่าจะไปแจ้งความ

ไหมมีนามาถึงเหมือนอย่างนั้นแต่เสียงในแผนที่ผมเคยสัมภาษณ์เขา มันก็ ในแผนเป็นใคร

เขาเห็นว่าทางลุงจรูนไปเก็บ

ซื้อให้กับทางในแผนนะฮะแล้วก็ทางตำรวจได้มีการเรียกในแผนเข้าไป
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับว่าเหมือนกับเป็นพยานเท็จ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นประเด็นกันโอ้ยผูกกันเยอะแยะมากมายนะ
เอ้าไปเรื่องนั้นดีกว่าเรื่องนี้มันก็นานแล้วมันก็ไม่รู้มันก็จบไม่สิ้นสักที
อะปิดเบรกไปก่อนแล้วกันเนาะ ช่วงหน้าไม่น่าเชื่อคนไทย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนะฮะ
มีเงินในบัญชีไม่ถึงห้าหมื่นผมโชคดีผมมีเกินห้าหมื่น
ผมมี ห้าหมื่นสองพันสองร้อย เออยังดียังไม่ถึงสองล้านยังไม่ต้องแจ้ง
มีห้าหมื่นสองพัน นอกนั้นไปซื้อรถหมดใช่ไหม?
ไม่มีเลยรถก็ไม่มี เดี๋ยวกลับมาครับ มันมีมันเก็บไว้ในไหพี่

มาดูเรื่องความเก่งของนักเรียนอาชีวะกันนะคะ
วันนี้นายจิตวัฒนาบุญเลิศหัวหน้าแผนกวิชาช่างกลโรงงานวิทยาลัยการอาชีพบางสะพาน
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ บอกว่า
นักเรียนของของเขาเนี่ยนะฮะเป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าปวสนั้น
ประสบความสำเร็จในการผลิตอุปกรณ์วัดความสุขของทุเรียน
แล้วก็มีความถูกต้องในการวัดเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ที่มีเรื่องราวว่าโดนหลอกให้กินทุเรียนดิบไงพี่
เออก็เสียชื่อเสียเสียงนะบางทีส่งออกแล้วเป็นทุเรียนดิบอะ
มันกินไม่ได้มันเป็นก้อนนะฮะ
ซึ่งนักเรียนที่จะก่อนจะจบนะก็ใช้เวลาคิดค้น สาม เดือนได้รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด
หลังจากนั้นก็จะได้รับรางวัลชนะเลิศระดับตัวแทนภาคกลาง
และได้รับรางวัลด้านนวัตกรรมโดดเด่นระดับชาติ
ในการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ในการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะเรามาดูกันเรามีภาพใช่ไหมฮะ
ขนาดเล็กเท่าปากกาเองแล้วก็ไม่ได้ใช้วัดเปอร์เซ็นต์แป้งของทุเรียนนะคะ
เป็นการทดสอบเพื่อให้ผู้บริโภคสามารถจะเลือกรับประทานได้
แล้วก็หลักการเนี่ยนะคะเขาใช้การการแรงต้านของเนื้อทุเรียนที่ดีดขึ้นมาสู้กับอุปกรณ์ของเขาเนี่ย

คือถ้าเป็นผลดิบเนื้อหามหรือสุกหรือเนื้อนิ่มเนี่ยได้ทั้งหมดเลยสามระดับ
สำหรับการใช้เครื่องมือวัดชนิดนี้แทนการใช้มีดที่ต้องเซาะเปลือกออกมาแล้วก็เอานิ้วจิ้มเข้าไป

แต่วิธีของเขาเนี่ยแค่กดอุปกรณ์นี้นะฮะลงไปแล้วก็ทิ้มลงไปในผิวเปลือกของมัน
ให้ตรงกับที่มีเนื้อทุเรียนคือตรงภูมัน
แล้วมันก็จะแล้วก็ทิ้มส่วนปลายกดลงไปตามเนี่ยนะ
ซึ่งมันก็มันก็เนี่ยตรงเข็มเนี่ยนะฮะ
กดลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นมันก็จะวัดได้
แล้วจะหยุดตรงค่าของเนื้อทุเรียนไม่ได้ทิ้มเข้าไป
จนกระทั่งจนกระทั่งแบบว่าเนื้อทุเรียนเสียหาย
มีสเกลสามสีสีเขียวหมายถึงทุเรียนสุกกินได้
นิ่มสีเหลืองหมายถึงทุเรียนห่ามแล้วก็สีแดงหมายถึงทุเรียนดิบ

นายจิตวัฒนาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะใช้การผลิตอุปกรณ์เนี่ย

แล้วก็นำไปทดสอบกับทุเรียนหมอนทองที่บ้านคลองลอยที่บางสะพาน

ตอนนี้มีผู้สนใจหลายลายสั่งซื้อมาแล้ว
เพื่อจะนำไปตรวจสอบทุเรียนเนื่องจากวัดวิวัฒ
เนื่องจากวิธีการใช้ไม่มีการซับซ้อนแล้วก็ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องให้เครดิตกับวิทยาลัยการอาชีพบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน
ค่ะ ครับนะฮะก็ระหว่าง ไม่ต้องไม่ต้องแหกออกมาแล้ว
ระหว่างที่เราอ่านข่าวก็อาจจะได้ยินเสียงลูกกรอกอะไรอย่างนี้
ว่ากุมารทองแว่วเข้ามาบ้างต้องขอโทษด้วยนะครับ
คือกุมารทองของคุณเนี่ยชินกับการออกหน้าจอมากนะ
มีการมีการเทสเทสตัวเอง

มา นี่เร็วเร็วเร็วมานั่งนี่ป้าเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วดู
ดูการะเกดไหมการะเกดเก็ตไหมเร็ว
ดูไหมดูป่ะ มามามานั่งนั่งนั่ง
มาทำหน้าผีหลอกป้าเหรอ?

ดัดหลังยี่ปั๊วนะฮะกองสลากเริ่มนะฮะ
ขายหวยชุดนะฮะงวดแรกกรกฎาคมนี้นะครับ
คุมเข้มห้ามเกินแปดสิบนะฮะ จริงดิ
อ่าวันนี้เองนะฮะนายธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ
กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเปิดเผยนะฮะ

จะเดินสายรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทั่วประเทศ
เกี่ยวกับนโยบายการจำหน่ายสลากรวมชุดเองของสำนักงานสลากนะครับ
ว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ สนับสนุนให้มีการรวมชุดจำหน่ายนะครับ

เลขไหน เลขอะไร

แผ่นนั้นเหรอ ห้าหนึ่งห้าศูนย์สามเจ็ด ห้าหนึ่งห้าศูนย์สามเจ็ด อะไรอีกโลกอีกแผ่นหนึ่ง

อีกไหม ศูนย์สามศูนย์หกสามเจ็ด มันไม่สูงไม่ถึงสูงไม่ถึง ถืออย่าง

เขาบอกว่ามีจดหมายเปิดผนึกเนี่ย
เพราะว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสนับสนุนให้มีการรวมชุดนะครับจำหน่าย
ซึ่งหลังจากรับฟังความคิดเห็นแล้วเนี่ยนะฮะ

คณะกรรมการสลากพิจารณาภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
โดยคาดว่าจะสามารถจัดจำหน่ายสลากรวมชุดได้เร็วที่สุด

คาดว่าจะนำสลากจำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับเนี่ย
มารวมชุดนะฮะคิดเป็นสี่ล้านชุดนะฮะ
ส่วนอีกหกสิบล้านฉบับเนี่ยจะขายแบบใบเดี่ยวเหมือนเดิมนะฮะ
โดยสลากรวมชุดจะเป็นการขายแบบใบเดี่ยวราคา แปดสิบ บาท

นำมารวมเป็นชุดห้าใบนะฮะ

แบบใบเดียวในราคา สี่ร้อย บาท

หลังจากรับฟังความคิดเห็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
เขาเห็นด้วยนะฮะกับแนวทางการรวมชุดของสลาก
แต่ยังมีประเด็นนะฮะที่เป็นเสียงแตกอยู่
คือจะให้จำหน่ายเป็นร้านค้าประจำจุด

ไม่เท่ากันไงยิ่งรวมเยอะก็ขายแพงใช่ไหม
นี่เขามีข้อกำหนดในการกฎหมายนะ

แต่หากพบว่ายังมีการขายเกินราคา
ก็สามารถดำเนินการตัดโคต้าได้ทันที

สำหรับผู้กระทำผิดไปแล้ว ห้าพัน ลาย

คือสิ่งก็คือพี่หนุ่มทั้งหมดแล้ว

นี่ไง ก็ยังดีนะยังถูกนะ

รีวิวอมยิ้มรสสตรอเบอรี่ เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยนะ ไหลออกมาแล้วลูกมายู เช็ดน้ำลาย ไงครับพี่
น้ำลายไหล โอ้โห
กัน จบข่าว
นี่ถือว่าเป็นภาพประกอบข่าวที่พี่ม้ากำลังจะเสนอต่อไป โอเคอะเชิญครับ ข่าว

ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาระบุว่าคนไทยเนี่ยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ

ซึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์เนี่ยนะคะ

มีเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะที่มีเกินหนึ่งล้านบาทขึ้นไป
ก็สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของคนส่วนใหญ่
เกี่ยวกับเรื่องของเงินที่ไม่พอใช้นะคะ
แล้วก็ไร้เงินเก็บ
เขาเรียกว่าไร้เงินเก็บคืออยากออมแต่มันไม่มีจะให้เก็บ

จากข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทย
เกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเงินฝากในธนาคารไทยเนี่ย
เขาก็ปรากฏว่าบัญชีออมทรัพย์ในบัญชีของคนไทยเนี่ย
ที่นิยมทำกันมากที่สุด
ก็โดยจำนวนมากกว่า แปดสิบสาม ล้านบัญชี แต่พอพบ ว่าใช่มีถึง เจ็ดสิบสาม ล้านบัญชีนะหรือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะของบัญชีออม โอ้โหก็เกินประชากรเนาะ
ทั้งหมดมีเงินฝากไม่ถึง ห้าหมื่น บาท
ในขณะที่บัญชีออมทรัพย์ที่มีเงินฝาก
ตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเนี่ยนะคะ
มีจำนวนเพียงแค่สามล้านบัญชี

ส่วนบัญชีที่มียอดเงินตั้งแต่หนึ่งแสนไปจนถึงห้าแสนบาท
ก็มีจำนวนกว่า สี่ ล้านบัญชี
บัญชีที่มียอดเงินตั้งแต่ห้าแสนไปจนถึงหนึ่งล้านบาทเนี่ย
มีจำนวนกว่า เก้าแสนบัญชี

บัญชีที่มียอดเงินมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท
มีอยู่เพียง เก้าแสนบัญชี
หรือคิดเป็นแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะของทั้งหมดเนี่ย
แต่กลับมียอดเงินรวมกันเกือบ ห้า ล้านล้านบาทค่ะ

หนึ่งในหนึ่งในนั้นเลยผมมีอยู่เก้าพันจริง
คุณฝากเมืองนอกเหรอ นี่ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า

พยักหน้าลูกเอ้ย ป้ายุต้องนั่งลงนะสงสารป้าไหมสงสารป้าไหมป้าทำงานเหนื่อยสงสารไหม

ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าเงินฝากในธนาคารสะท้อนถึงสภาพสภาพคล่องของคนในประเทศนะ
ซึ่งจากยอดเงินในบัญชีออมทรัพย์เนี่ยที่มีไม่ถึงห้าหมื่นนี้นะคะ
สูงเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า
คนส่วนใหญ่กำลังน่าเป็นห่วง
จากการขาดสภาพคล่องทางการเงินอย่างไรก็ตามนะ
สาเหตุนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะปัจจุบันเนี่ย
ดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารมีอัตราที่ต่ำ
เออไม่ได้อะไรขึ้นมา ต่ำมากด้วย
ดังนั้นก็เลยทำให้คนเลือกนำเงินไปออม
ก็หรือว่าลงทุนเนี่ยนะในรูปแบบอื่นที่ให้ผลตอบแทนมากกว่า
โอ้โหไปพม่านี่หรูเลยนะ
ก็ไม่ถึงแล้วนะไม่ค่อยมีรีวิวแล้ว

โอ้ยจะแต่งงานพฤศจิกานี้แล้ว แซ่บมาก โฟกัสผิดจุดพี่ยู

นะ ฮะ ป๊าป๊ากับพี่มดตำ เขา

เป็นอะไรกันลูก แบะ

มาดูดีเจพุทธดีกว่า แซ่บ ทำไมฮะทำไมครับ
แฟนเก่าฉันนะ เรียกว่าฟิตหนักมาก นี่ ดูสิคะ
โอ้ my god อุ้ยตายเดี๋ยวขอดู โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เจ้าประคุณเอ้ย ทำไมฮะ
ฟิตตัวจะแต่งงานไง ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าวันที่หกพฤษภาคมเนี่ย ยังไงยังไง
เจ้าตัวได้ไปร่วมไตรกีฬานะครับมีทั้งแบบว่ายน้ำปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งนะฮะ
จึงทำให้การสวมเสื้อแบบในลักษณะที่แนบเนื้อในลักษณะแบบที่คุณเห็นอย่างเมื่อกี้นี้นะคะ
มันจะทำให้ธรรมธแมงแล้วก็คล่องแคล่วในการแข่งขันโอ้หมาย
เขาเอาจริงนะเขาแบบว่าฟิตร่างมาก
สาวและก็ดีฉันเองต้องขอบอกใหม่เลยว่า
อาการหายใจไม่ออกเกิดขึ้นทันที
เพราะว่าชุดมันช่างแนบเนื้ออะไรได้ขนาดนั้น
แนบแนบที่เวลาโดนน้ำเอา มันรัดเนื้อหนัง
เป็นภาพสามมิติมากเลย โอ้ my god กันเลยทีเดียว

ช่วยเรื่องอะไรวะพี่เหมียวคะ เพราะว่าไอ้เรื่อง

ผมกำลังสงสัยว่านี่คือไตกีฬาของเขาคือวิ่งขี่จักรยาน

เห็นเหมือนเขาถือไม้คำถ่อหรือซ่อนไม้คำถ่อ
เป็นการออกแบบมาเพื่อเวลาตอนวิ่งเนี่ยมันไกล สามกิโล
สี่กิโลเนี่ยเลยต้องพกกับข้าวไปกินด้วย

พี่หนุ่มใช่ไหมคะเขาบอกว่าการวิ่งเนี่ยมันไกลมากเลย

พี่ยูจะทำไมครับเนี่ยทำไมครับ

เอาเก้าอี้ออกทำไมก็พี่ยูไม่นั่งอะพี่ยูไม่นั่งป๊าก็เอาออกดิ

แต่ว่าก็หมดปัญหาไป

ถึงได้อึ้งอยู่ประมาณแบบหนึ่งนาที

ไม่เสียดายไหมเขาจะแต่งงานแล้วไม่เสียดายไหม

เมื่อกี้เห็นพุทธนะไปเทียบณเดชน์

เอาณเดชน์ก่อนไปเทียบกับณเดชน์ก่อน

บอกนี่ก็รักการออกกำลังกายมากนะณเดชน์นะฮะ

จะเห็นไลฟ์สไตล์ของหนุ่มคนนี้บ่อยเวลาเข้าฟิตนงฟิตเนส

สุดเนี่ยนะฮะก็ไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดนะฮะเป็นกระดานโต้คลื่น
ไปเล่นถึงบาหลีนะฮะคนเห็นแล้วโอ้โหหลุดโฟกัสเหมือนกัน

ก็ดูดิโอ้โหนี่อันนี้อันนี้ผมว่าดูดูดูดูปึ๊กกว่านะดูปึ๊กนะเนี่ยนะ

ของคุณเป็นณเดชน์ใช่ไหมฉันดูมากกี้บ้างค่ะมากกี้มากกี้

แต่พอแต่งงานแล้วใส่บิกินี่สิเนื้อ

แปลว่าไปเที่ยวกับสามีนะคะหนุ่มป๊อกพัดสอนกร
ไปที่สมุยหรือว่าภูเก็ตภูเก็ตเลยนะฮะ
เก็บกระเป๋าไปเที่ยวทะเลอีกแล้วแล้วก็คงความเซ็กซี่นี่
เห็นไหมเป๊ะเนี่ยโอ้โหหุ่นดีมาก
ขอดูขอดูมีอีกไหมมีอีกไหมมีแค่
มีรูปเดียวเหรอ ไม่ได้นี่ไงถ่ายเองเลย
คือตอนนี้ตอนนี้ อันนี้สามีเขาถ่าย

นะ เก็บกระเป๋าไปเที่ยวทะเลคราวนี้นะคะโอ้ความเซ็กซี่ในบิกินี่สีเนื้อ

บิกินี่สีเนื้อเนี่ยเออเป็นเป็นนี้อ๋อไม่เอา
นี่ไม่เห็นมากกี้เลยเห็นแต่แขนป๊อก
ยอดไลค์นะฮะลงแป๊บเดียวเป็นแสน
นี่บิกินี่สีแดง
มายูมายูมาหยิบนี้หน่อยดิ

สองใบ อะไรอะ อะไรเหรอมายูคืออะไรเหรอ อะหยิบมาแล้วจับฉลากเหรอลูก อ่าหนึ่ง อะสอง อันไหนก็ได้อันไหนก็ได้ สอง โอเค เอาอีกไหมเอาอีกไหมอยากได้อีกไหม เอาอีก
เฮ้ยเดี๋ยวดิเอามาดูก่อนดิเปิดเปิด
เปิดหน่อยเปิดหน่อย เปิดข้างในสิลูก เลขอะไรเหรอมันเป็นเลขเหรอ เลขอะไรเลขเก้าหรือเลขหก ฮะ อ้าวแล้ว คุณอะไร ไม่นี่คือคุณอะไรเนี่ย เก้าเก้าเก้า เก้ากับศูนย์ โห คุณแม่คืออะไรคะเนี่ย
อีกอย่างหนึ่ง ไหนพี่เลขหกผมอยู่ไง
พี่เอากันอย่างนี้เลยเหรอ ออกรายการนะกส ทช เขาจับจ้องอยู่นะใช่ ออก รายการด้วย
ผ่านออยไหมเนี่ย ทำอย่างเงี้ยเด็ก เป็นผู้บริสุทธิ์

หกงอเก้ากับศูนย์เสร็จ โอ้โหเชื่อแล้ว

หยิบใหม่ไปเอาปิดปิดเบรกสิปิดมายุบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะคะ

เต๋อชมใหม่นะฮะชุดว่ายน้ำน่ารักมากนะฮะตอนนี้แฮปปี้มากกับความรักนะครับ
พี่ยูมานี่ลูกมาไม่ต้องงอนมานี่มานี่ กลับมาในเบรกสุดท้าย ต่อไปมาเรื่องคุณเต๋อคุณ

ครับคือน้องใหม่เนี่ยเขาไปใส่ชุดว่ายน้ำ น่ารักมาก
เที่ยวกับเพื่อนนะฮะนักข่าวก็เลยไปถาม

บอกมาบอกว่าน่ารักดี
บอกน่ารักดีบอกสวยด้วยน่ารักเซ็กซี่ผสมกันไปนะ
ฮะเขาบอกว่า เขาเป็นแล้วเป็นแล้ว นะ นี่ เขาบอกงี้ คือคุณเต๋อเนี่ยเขาบอกว่าไปเที่ยวกับเพื่อนน้องไปเที่ยวกับเพื่อนตัวเขาเอง แล้วเขาเป็นแฟนกันไหม อะไร เดี๋ยวถามฉันสิ ฉันเจอ
ไม่ได้ติดสอยห้อยตามไปด้วยนะฮะคือเขาก็อยากไปพัก
ที่เป็นส่วนผสมระหว่างความสวยความน่ารัก

ผมรู้สึกว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้ว
และเขาก็ไม่ได้เซ็กซี่อะไรมากด้วยนะฮะ
ก็อยู่ในระดับที่น่ารักดีน่ามองนะฮะ
ผม รู้สึกว่าถ้าเขารู้สึกสบายใจมีความสุขกับมันก็ดีแล้ว เออจะ เป็นเท่ๆมากกว่า
ถ้าเขาทำอะไรที่มีความสุขมันก็จะส่งผลต่อคนรอบข้าง
นี้นะมันไม่มีหนังสือให้ลงนะ
ดาราทุกคนเลยถ่ายไอจีในชุดว่ายน้ำตอนซัมเมอร์นะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่ก็ไม่มี
เมื่อสมัยก่อนนี้เรียกกันแบบโลกแตกระเบิดระบื้อเลย
นักข่าวถามต่อบอกว่าความรักเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าความรักตอนนี้ก็เรื่อยเหมือนเดิม

แต่ก็ค่อยเรียนรู้กันไปศึกษากันไปนะ

ก็เรียกว่าเป็นระดับลูกเสือสามัญ
ผมก็ว่าอันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลมากกว่านะครับ
ก็ไม่ได้มีผลต่อความสัมพันธ์ในชีวิตจริง
ผมก็รับรู้เวลาเขามีอะไรก็มาเล่าให้ฟังอยู่แล้ว

เขาก็อาจจะสนใจนะครับว่าผมไปไหนมาบ้างอะไรอย่างนี้
เราก็จะบอกว่าเราอยู่ที่นี่นะอยากได้อะไรบ้างไหม
แต่ทุกวันไหมก็เรียกว่าบ่อย

คือเหมือนกับบอกบ่อยว่าเต๋อเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่นี่นะอยากได้อะไรไหมอะไรอย่างนี้
แต่ไปไหนก็จะคอยบอกบางทีก็อาจจะไม่ได้บอกบ้าง

วันนั้นก็ไปเจอโดยบังเอิญที่สตาร์บัคกำลังซื้อก็เดินอ้าว
เราเจอกันพอดีก็เลยแบบว่าคุยกันนิดหน่อยนี่นะ

แบบไหนคะใครอยู่ใกล้ชิดกันหรืออะไรยังไง

อ๋อแล้วว่าเจอเดินคู่กัน
ถ้าเจอคู่กันก็พูดตั้งแต่แรกแล้วสิทำไมโง่อย่างนี้ล่ะ
ฉันบอกว่าฉันไปเจอเต๋อ

แต่มีหรือว่าดิฉันจะไม่ถาม

บอกว่าโอเคครับอ้าวนี่เรื่องนั้นมันจริงเหรอ?

อยู่จะไม่ให้ฉันพูดเหรอ มายูมาทำอย่างนี้

ไม่ทันแล้ว ป้าม้าจะพูดเรื่องเต๋อ

เสร็จแล้วเขาบอกว่าอ๋อครับผม

ก็บอกว่านี่กำลังจะเล่าฉันลืมไงเพราะว่า

ใช่ครับบอกแล้วมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนอะ
ผมบอกตรงเลยนะครับตอนที่ถ่ายอยู่ด้วยกัน

แต่เพียงแต่ว่าพอเริ่มเลิกจากเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ย

แล้วเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบว่า
มันมีความรู้สึกว่ามันใช่อะไรก็เลยเริ่มติดต่อ

ก็เลยติดต่อกันมา เรื่อยๆ นั่นแหละแล้วบอกว่า เรื่องชาย ไม่จริง ไงก็ เล่นเล่น อยู่เล่น อยู่ เล่นอยู่ด้วย มันไม่ เห็นมีอะไรก็มันก็บอกไม่เห็นมีอะไรนะ มันก็บอกไม่เห็นมีอะไรจริง เขา เล่นเรื่องอะไร กันนะ แอนจี้ อ๋อเออสิที่พี่บอกไม่เห็น มีอะไรตอน นั้นนะ เออ ชาย ไม่จริงหญิง แท้

เชื่อว่าแหม่มเนี่ยดูอยู่

เป็นธอมหรือเปล่า มารีรักแหม่มครับผม มารีพี่แนะนำให้มารีเนี่ย สมัยนี้
ส่งไลน์ไปหาแหม่มเองโดยตรงเลย เพราะเผื่อแหม่มไม่ได้ดูรายการ
แต่ไม่แน่หรอกบางคนก็อาจอยากจะประกาศผ่านทางนี้ไงให้บอกว่าให้โลกรู้ว่าฉันรักเธอ

แล้วเสร็จแล้วที่ฉันก็ถามเขาบอกว่าแล้วเป็นยังไงไปถึงไหน
บอกว่าผมก็ดูดูกันอยู่แหละครับเนี่ย ก็เหมือนอย่างที่เขาบอกเขาก็ตรงไปตรงมานะ

แต่ใหม่ไม่ได้พูดอะไรเนอะ ฟังทางใหม่
ไม่พูดอะไรผู้หญิงเขาก็ไม่กล้าพูดอะไร
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็เรียกได้ว่าแต่งงานครบสามปีกันไปแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนนะฮะก็เป็นลูกแฝดไม่มีใครค่ะนอกจากชมพู่กับน็อตนะฮะ
ซึ่งก็ยังหวานอยู่เหมือนเดิมเลยทีเดียวนะคะก็มีการฉลองกันเลยนะฮะนอก
เป็นพิเศษในการครบรอบการแต่งงานนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ตรงกับวันที่ลูกชายเนี่ยนะก็คือสายฟ้ากับพายุเนี่ยครบแปดเดือนพอดีเลย

ก็ทำแบบฉลองร่วมกันจะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะเขาเนี่ยมักจะหนีลูกเนี่ยแอบไปหวานแหววกัน
ไปดินเนอร์กันไปนู่นนี่กันอะไรอย่างเงี้ยต่างก็เรียกได้ว่านะฮะยังเป็นรักของเราไม่เก่าเลยจริง

ก็ไปลองเป็นทริปแรกที่ลองไปลองดูซิว่าจะเป็นยังไง
มากเลยเด็กสองคนใส่ชุด
เป็นอะไรไม่รู้แต่งตัวเยอะขนาดนั้นอย่าไปว่ามันนะ ส่วนคุณแจ๊ค
คุณแจซอนที่ว่ามีการประกาศตัดขาดจากครอบครัว
ตอนนี้ก็มีลูกแล้วกับสามีหนุ่มที่เป็นนักบินคุณชนะเลิศพัฒนาไทย
ก็น้องเทคออฟชื่อเป็นภาษานักบินมากเลย
แล้วก็ลืมตาดูโลกเมื่อปีที่แล้วตอนนี้เขาก็ถ่ายรูปกัน
เป็นวันครบรอบการแต่งงานหนึ่งปีของทั้งคู่นะครับ
แปลว่าครบรอบการแต่งงานหนึ่งปีเจ็ดพฤษภาคมหกหนึ่ง
มีแฟนเข้ามาโพสต์ข้อความยินดี
พร้อมทั้งบอกว่าอยากเห็นภาพบรรยากาศในงานแบบเต็มๆต่างนานาไง
อันนี้ก็เป็น ไอ จี ของคุณแจซอลค่ะ ก็อัปเดตล่าสุดเป็นอย่างนี้ อืมมาอะโอเค มาอยู่มานี่เร็ว เออมานี่เร็ว อ่ามานี่มานี่มานี่ จบแล้วจบแล้วมาลาท่าน

มีข่าวเพิ่มให้นะครับ มาเลยนี่นี่นี่นี่นี่ ยังไม่จบยังไม่จบ
ดูดูของอันนี้

ดีๆเชิญ คืออย่างนี้เอ๊ะทำไมมันโยนอย่างเงี้ยไม่ทำงาน

เขินคุณยาย่าหญิงนะครับ

มีการไปออกงานอีเวนต์ด้วยกันครั้งแรกนะครับ

บอกตอนนี้คบกันแล้วหนึ่งปีนะฮะก็เรียกว่าทุกอย่างไปได้สวย

ก็ควงหวานใจคุณตุลตุลยเทพ

นะฮะเขาบอกว่านักข่าวก็ไปถามว่า
เขินไหมว่าควรจะออกงานครั้งแรกแบบนี้เนี่ย

นะตุลก็บอกเขินมากครับ

ก็เลยลองออกงานคู่กันดูบ้างนะครับ

อยู่มันก็อยากจะทำเป็นนางแบบอะไรก็เรื่องมันเด็กแล้วแต่จินตนาการ
เขาบอกว่านักข่าวถามต่อมีอะไรยังไงต้องปรับเข้าหากันบ้างไหม
คุณหญิงก็บอกว่าก็มีเรื่อย
ตุลก็บอกจริงก็เป็นแฟนกันก็ต้องปรับตัวกันอยู่แล้วทั้งสองฝ่าย
เพราะว่ามาจากคน คนละ ครอบครัวมีพลอยเท้าด้วย
อยู่ที่เราคุยกันแค่ไหนมากกว่านะครับ
ถามถึงของขวัญที่ให้หญิงกับตุลครบรอบหนึ่งปีเนี่ย
หญิงบอกหญิงไม่มีของขวัญอะไรให้นะมีแต่ของขวัญวันเกิด
คือจริงแล้วเราสองคนเนี่ยคือหวานในเรื่องความสัมพันธ์มากกว่านะ
โมเมนต์ของพิเศษนั้นมันเหมือนแบบเรานึกขึ้นได้ว่าอยากทำอะไร

แต่ดีเนอะเขาไปแบบเล่นทรงเล่นเซิร์ฟไปวิ่งมาลาทอน

ทำโพสต์ท่าเป็นนางแบบมีจิกท้องจิกเท้าเนี่ย
ไหนทำสิโพสต์ท่าสิลูกนางแบบทำไง นางแบบทำแบบทำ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

อะไรเนี่ยก็ย่อมเปลี่ยนแปลงกันได้เหมือนกับชะตาการเป็นผู้จัดของสาวเมปฏิดา
หลังจากบุกเบิกเป็นงานละครช่องแปดจนงานเข้าตากรรมการมาหลายเรื่องแต่หลังๆเสนอเรื่องใหม่ไปก็มักจะโดนหั่นงบ
ทำให้เริ่มถอดใจไว้ว่าเริ่มรังเลอาจเปลี่ยนบ้านย้ายหนีวงเล็บตายดีกว่าทำแล้วเข้าเนื้อ
ต้องรอลุ้นถ้าไปจริงจะไปโผล่ที่ไหนฮู
แล้วก็มีอันอีต่อมานะฮะคนนี้เขาเขียนมา ฮะ อะไรนะ เอาผมไม่ อันนี้ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆผมผมไม่รู้จริงอันนี้ต้องเป็นเป็นตอบแทนได้ไหมคะ ตอบแทนข่าวเมื่อกี้ได้ไหมคะ เออนั่นสิตอบตอบได้ไหมคะว่า จะย้ายไปช่องไหน จะไปอยู่อะไรนอนอยู่เตียงเดียวกัน
แล้วก็มีอันนี้นะฮะเอี๊ยดนะครับไม่ใช่ดังแล้วเปลี่ยนแต่นิสัยของพระเอกคนดังนะฮะที่ทุกคนเห็นภาพสวยหรูหน้า

ว่าฮีเนี่ยเต็มที่มากนะครับนี่แหละหนา

ใครอุ๊บนะฮะ อ่าคืนนี้นี่ เปิดเรื่องแปลกช่องไทยรัฐทีวี

หมามาขวิด หมามาขวิดอย่างเงี้ย เออหมาเซเลบมาก ไม่ใช่หมาชื่อมะขวิดหมาหมาหมาเลยจะมาขวิดคน อ้าวโอเคมายูมาลา
คุณผู้ชมเร็วไปเร็ว ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอะพี่ยูสวัสดีด้วยสวัสดีไหม สวัสดี ลาแล้วค่ะเจอกันใหม่ สวัสดี ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว